เรื่องนี้กำลังถูกพูดถึงเยอะมากเลยนะคะ

ทองคำเป็นทองคำแท่ง
ซุกซ่อนเอาไว้ภายในถ้ำแห่งหนึ่ง
บนยอดเขาที่จังหวัดสุโขทัย
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เคยเห็นเหมือนกับมีทหารญี่ปุ่นพยายามที่จะมาตามหาทองคำเหล่านี้
คนในพื้นที่ก็เลยเชื่อกันว่ามีทองคำอยู่จริงจริงครับ
เราก็เลยส่งทีมข่าวของเราไป พิสูจน์ดู นะคะ ว่าอยู่ตรงไหนอย่างไรมีจริงหรือไม่ อ๋อนี่ก็เป็น ถ้ำเหรอ
พื้นที่มันตรงไหนกันแน่คือชาวบ้านเขาลือกันว่าถ้ำเนี้ยค่ะ
อยู่บนยอดเขาที่จังหวัดสุโขทัยจะมีทองคำประมาณสิบสี่ตันนะคะ
สมัยสงครามโลกครั้งที่สองคือเหมือนกับทหารญี่ปุ่นเนี่ย
แล้วมาซ่อนเอาไว้นี่ค่ะครับ
พอสงครามยุติ ชาวบ้านบอกว่าทหารมากันโอ้โหสองร้อยกว่านาย
พยายามจะไปหาทองคำเหล่านี้แต่จนถึงปัจจุบันนี้ยังหาไม่เจอ
ก็เลยเชื่อว่าทองคำเหล่านี้ยังอยู่
นายสนามพรมเอี่ยมหรือลุงเกลี้ยงค่ะลุงเกลี้ยงอายุหกสิบสี่นะคะ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเรื่องนี้คุณตาเล่าให้ฟัง
ตอนเด็กเคยเดินขึ้นเขาแล้วเข้าไปในถ้ำไปหาของโบราณเพื่อจะนำของโบราณไปขาย
คุณตาก็ดุนะว่าจะขึ้นไปทำไม มันไม่มีแล้วแหละ
ถ้ามีเนี่ยทหารญี่ปุ่นคงเอาไปหมด แล้ว ลุงเกลี้ยงบอกว่าก็งงอันนี้คือ อีกหนึ่งถ้ำที่ลุงเก้งเข้ามาตลอด
เกี่ยวอะไรกับทหารญี่ปุ่น คุณตาก็เลยเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า ครับ
ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ทหารญี่ปุ่นเนี่ยขนทองคำมา
ประมาณสิบสี่ตัน ลงจากรถไฟ ที่สถานีสวรรคโลกค่ะ
ใช้ช้างเจ็ดเชือกวัวเทียมเกวียนเจ็ดเล่ม
ขนทองคำมาค่ะนี่นะคะลักษณะเป็นแบบนี้
ไปซ่อนเอาไว้ในถ้ำบนภูเขาลูกนี้ครับ
พอสงครามโลกครั้งที่สองยุติ หลังสงครามยุติไปสักสองสามปี
คุณผู้ชมคนในพื้นที่บอกว่าทหารญี่ปุ่นมากันเพียบเลย
มากันสองสามร้อยนาย ใช่ ย้อนกลับมาที่นี่เหรอ
ย้อนกลับมาขึ้นไปบนเขาแล้วอยู่บนเขาเป็นเดือน
เพื่อค้นหาทองคำที่ซ่อนอยู่แต่ไม่เจอค่ะครับ
เกลี้ยงบอกว่าเดี๋ยวลุงเกลี้ยงพาไปโอ้โห
พาไปพิสูจน์ว่ามีไหมมีจริงไหมยอดเขาแห่งนี้นะคะ ครับ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปค่ะยอดเขาแห่งนี้นะคะ
เกลี้ยงบอกว่าชาวบ้านในพื้นที่เขาเรียกกันว่าเขาพระบาทใหญ่นะคะ
อยู่ใกล้กับเขื่อนสริทพงศ์ในเขตอุทยานแห่งชาติสุโขทัย
ติดกับอุทยานแห่งชาติรามคำแหงนี่ค่ะเราจำลองถ้ำให้ดูเลยนะคะ
ลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะ ใช่ค่ะถ้ำที่ถูกพูดถึงกันอยู่
ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะครับต้องเดินขึ้นเขาไปสักกิโลหนึ่งได้นะคะ
นี่ค่ะ ใช้เส้นทางเริ่มต้นจากเขื่อนสริพงศ์ เดินขึ้นไปเรื่อย
ใช้เวลาเดินขึ้นไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะครับลงอีกชั่วโมงหนึ่ง
ขึ้นลงรวมกันแล้วสองชั่วโมงชาวบ้านบอกมันชัน
กิโลนึงเดินขึ้นเขาเป็นชั่วโมงจริง
บนเขามีถ้ำอยู่ประมาณสักสามสี่โพรงได้ค่ะ มีหลุมลึกบ้างตื้นบ้าง
กระจายอยู่เป็นร้อยหลุมเลยนะคะครับชาวบ้านเชื่อว่าหลุมที่ว่านี้
คือปล่องระบายอากาศ ที่เชื่อมต่อกับอุโมงในถ้ำ
เหมือนกับจะได้หายใจได้หลุมที่ว่านี้เป็นฝีมือคน
คือคนขุดไม่ได้เกิดจากธรรมชาติชาวบ้านเขาเชื่อแบบนี้นะคะครับ
เชื่อว่าเป็นปล่องระบายอากาศจะได้หายใจอะค่ะลุงเกลี้ยงบอกลุงเองอะ
เคยเข้าไป ตอนเป็นเด็กเคยเข้าไปสำรวจในถ้ำแล้ว
ถ้ำก็ลักษณะเป็นคล้ายกับโพรงนะคะต้องมุดต้องคลาน ต้องคลานเข้าไป
ข้างในเนี่ยก็จะลึกเข้าไปนะคะจะมีห้องโถงใหญ่เหมือนกับเป็นที่เก็บของ
ปลายอุโมงจะมีทางแยกสามทางลุงเกลี้ยงบอกว่าถ้าขุดต่อไปเรื่อยเรื่อยเนี่ย
ในถ้ำอะค่ะเหมือนกับเป็นอุโมงมันเชื่อมต่อกัน หรือฮะ
บางจุดโน่นทะลุไปเขาอีกด้านหนึ่งโน่น โอ้โห
ยอดเขามีปล่องระบายอากาศด้วยนะคะครับเพื่อเหมือนกับว่าคนที่อยู่ในถ้ำ
เอาทองไปเก็บหรือไปทำอะไรเนี่ยจะได้มีอากาศหายใจ อืม
ร่องรอยต่างเหล่านี้เชื่อว่าเป็นฝีมือคนลุงเกลี้ยงบอก
เชื่อว่าเป็นฝีมือคนเหมือนกับไปขุดหาสมบัติแน่แต่เข้าไปต้องเป็นอย่างนี้เลย
ต้องคลานเข้าไปถ้ำก็จะแบบเตี้ยแบบนี้ค่ะ ตามที่ลุงบอกนะ
ลุงบอกแบบนี้แล้วก็จะมีทางแยกด้วยนะ
เขาอีกอีกฝั่งหนึ่งเลยแล้วมองขึ้นไปด้านบน
มีปล่องแบบนี้ เอาไว้หายใจ หายใจได้ แม่
นี่ค่ะ อันนี้ลุงเกลี้ยงให้ข้อมูลบอกคุณตาเล่าให้ฟัง
แล้วก็ได้ยินเรื่องนี้คนในพื้นที่พูดกันมาปากต่อปากตลอดเลย
ทีแรกเราก็ได้ยินข่าวหนักเรื่องขุมทองโกโบริของทหารญี่ปุ่นนี่คือแถวกาญจนบุรี
ใช่แต่นี่สุโขทัยนะคะ นี่ค่ะ เออ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับนายสมชายเดือนเพ็ญรองประหลัดเทศบาลตำบลในเมือง
เป็นนักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของสุโขทัยค่ะ เราก็ได้ข้อมูลมาว่า ครับ
ในอดีตเนี่ยนะคะทหารญี่ปุ่นเคยใช้จังหวัดสุโขทัยเป็นเส้นทางเดินทัพ ครับ
ลงขบวนรถไฟที่สวรรคโลกผ่านเมืองเก่าสุโขทัย
บ้านด่านลานหอยตากแม่สอดเข้าไปตีเมืองย่างกุ้งที่เมียนมา
ระหว่างเคลื่อนทัพก็ต้องมีเสบียงอะค่ะ ทองคำจะเป็นสิ่งที่ใช้แลกเปลี่ยนซื้ออาหารและเสบียง
อืม มีการเจอร่องรอยการขุดอุโมงเป็นฝีมือมนุษย์จริงจริงนะคะครับ
แต่ก็ต้องช่วยกันหาทางพิสูจน์ข้อเท็จจริงให้มันชัดเจนกว่านี้ว่าใช่ฝีมือมนุษย์จริงหรือไม่
นายอนุภูมิมนเทียนในช่างโยธาชำนาญงานอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
สำนักศิลปากรที่หกสุโขทัยก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่า
เห็นข่าวแล้วแหละนี่นะคะจากที่เห็นในข่าว
คิดว่าความน่าจะเป็นมันน้อยมากค่ะ เพราะเราก็รู้กันดีว่าสงครามโลกครั้ง ที่สองมันก็นาน แล้ว ครับ ออกอากาศเหรอ
จังหวัดสุโขทัยก็เป็นแค่เส้นทางผ่านของกองทัพญี่ปุ่นเท่านั้น ถ้าบอกว่าถ้ำตรงเนี้ยมีสมบัติมาจากสมัยพ่อขุนรามคำแหง
อันนี้น่าเชื่อมากกว่าด้วยซ้ำแต่ถ้าบอกว่าเป็นสมบัติสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
นายอนุภูมิบอกว่าไม่ค่อยน่าเชื่อสักเท่าไหร่นะคะตอนนี้ก็เลยแอบเป็นห่วง
ว่าพอมีข่าวในลักษณะแบบนี้เนี่ยโอ้โหกลัวว่าคนจะไปแห่หาทองกัน
กลัวว่าเข้าไปแล้วจะไปหลงทางไปอะไรอะค่ะเนี่ยเห็นไหมเป็นปล่องแบบเนี้ย
เขาเชื่อว่าปล่องตรงนี้เป็นฝีมือคน อืม ลงไปยังไง
เป็นเพียงแค่ทางผ่านนะครับเป็นการเดินทัพผ่าน
แล้วก็มีการขนสัมภาระนะครับซึ่งจริงแล้วอะ
อ่าการเดินทางผ่านเฉยๆนะครับไม่ได้มีการ อ่า
ตั้งค่ายพักอะไรใหญ่โตนะฮะซึ่ง จุดจุดหมายปลายทางเขาจริงคือ
ประเทศพม่านะครับการขนสมบัติต่างหรือขนทองต่าง
ก็มีมีความเป็นไปได้สูงอยู่นะครับที่อาจจะมีการขนผ่านนะครับผม
ทองที่ใช้นะครับจะใช้ในการสงคราม ซึ่ง เป็นไปไม่ได้นะครับ
ที่จะต้องเอามาฝังอ่าตามรายทางนะครับเนื่องจากอ่า
ทหารของญี่ปุ่นนะฮะวินัยความเป็นวินัยสูงนะฮะ
มีวินัยสูงมากเป็นไปไม่ได้จริงๆนะครับผม
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ
ไปหาลุงเกลี้ยงเลยนะฮะ ลุงเกลี้ยงที่ออกมาเล่าตำนาน ค่ะ
เรื่องของขุมทรัพย์ทองคำสมัยทหารญี่ปุ่นนี่นะฮะ
เกลี้ยงก็พานาริสไปเลยครับ ไปสำรวจภูเขาครับ
เส้นทางขึ้นเขาตั้งแต่ตีนเขาถึงถ้ำที่พบโพรงถ้ำขนาดใหญ่
โอ้โหมันสูงและชันมาก ถ้าท่านผู้ชม เป็นแฟนข่าวไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย
ต้องจำได้นฤทธบุญนิ่มนี่เคยขึ้นภูเหล็กไฟมาแล้วนะฮะ
ค่ะ ที่บ้านกกอกที่มุกดาหารนะครับ ซึ่งคุณนฤทธิ์บอกว่า
เขาพระบาทตรงนี้ชันกว่าภูเหล็กไฟเยอะมาก คือสูงชันกว่ามาก
ภาพที่ท่านเห็นอยู่นะครับคุณนฤทธิ์กำลังค่อยเดินขึ้นไป
ตรงนี้เนี่ยเพิ่งผ่านไปแค่เจ็ดร้อยเมตรนะฮะ
เจ็ดร้อยเมตรเจอถ้ำแรกถ้ำนี้ลุงเกลี้ยงบอกว่า
มุดเข้าไปแล้วตั้งแต่ตอนเด็ก มุดเข้าไปแล้วไปเจอโถงใหญ่
ที่คิดว่าน่าจะมีการเอาทองไปไว้ตรงนั้นด้วยเพราะหากดูจากด้านนอกเนี่ย
ทางเข้ามันไม่ใหญ่มากนะแต่ด้านในมันลึกมาก
มีการขุดเจาะที่คาดว่าเป็นฝีมือของมนุษย์นี่แหละ ที่เจาะเป็นโพรงถ้ำลึกเข้าไป
นี่ฮะเข้าไปแล้วไปแยกอีกหลายทางคือแยกหลายทาง
ที่ว่าหาจุดสิ้นสุดไม่เจอ เห็นไหมเข้าไปอย่างนี้นะฮะ
ส่วน อีก สามสี่ โพรง เนี่ยที่เราบอกตอนแรกเนี่ย เอาไหม
ไปสำรวจวันนี้นะครับพบว่ามันเป็นทางเข้าถ้ำแบบทางเดียวกันนะฮะ
ค่ะ นี่คือถ้ำแรกนะครับที่ขึ้นมาเจ็ดร้อยกว่าเมตรนะครับ
เมื่อมาถึงเนี่ยฮะลักษณะก็จะเป็นรูเป็นโพรงเข้าไปที่ค่อนข้างที่จะลึกพอสมควร
เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในนะครับว่าข้างในเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะฮะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเข้ามาภายในถ้ำแรกแล้วนะครับ บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างที่น่ากลัวพอสมควร
ความลึกข้างในเนี่ย ค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรนะครับ
ข้างบนเนี่ยจะเต็มไปพวก ใยแมงมุมพวก ค้างคาวนะฮะ
มันเป็นทางที่เข้ามาข้างในได้เลยแล้วก็คนหรือว่าสัตว์เนี่ยสามารถเข้ามาหลบซ่อนอยู่บริเวณตรงนี้ได้อยู่นะฮะ
ครับตอนนี้ผมมา ข้างในบริเวณถ้ำแรกนะครับยังเห็นได้ชัดนะครับว่า
มันจะมีทางแล้วก็จะมีทางเป็นช่องช่องขุดไว้นะครับคนเนี่ยสามารถเข้าไปอยู่ได้ทั้งตัวเลยนะครับ
ผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ซึ่ง การที่ผมยืนเนี่ยฮะพอดีหัวผมเลย
แปลว่าคนทั้งคนหรือว่า เป็นกลุ่มเนี่ยสามารถอยู่รวมกันบริเวณตรงนี้ได้เลยนะครับ
นี่ฮะที่คุณนฤทธิ์เข้าไปสำรวจนะครับทุกผู้ชมครับ โอ้โหถ้าแคบขนาดนี้ขนทองไปไหว
ค่ะนี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าเอ๊ะเป็นทางหลบภัยหรือเปล่าอืม
เพราะว่าทองที่บอกนี้เท่าไหร่นะหมื่น ใช่ไหม โอ้สิบสี่ตันก็ สี่ตัน
ตันหนึ่งก็หนึ่งพันกิโลกรัม หมื่นสี่พันกิโลกรัมเอ๊ะจะขนยังไงนะฮะ
ท่านผู้ชมครับลุงเกลี้ยงเนี่ยได้ชี้ให้นฤทธิ์เนี่ย
หลุมขนาดเล็กหลุมหนึ่งนะครับซึ่งลุงเกลี้ยงบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
ลุงก็เคยเข้าไปนะลุงยังเด็กมุดเข้าไปได้ตอนนั้นน่ะ
แต่ตอนนี้มันมีพวกเศษซากดินอะไรพวกนี้มันปิดทับ
ทางเข้าเนี่ยมันแคบกว่าเดิมเยอะมาก ลุงเกลี้ยงยังพาไปต่อนะฮะ
ปล่องอากาศด้านบนสุดของยอดเขานะครับซึ่งลุงเกลี้ยงบอกว่า นี่ฮะ
มีปล่องอากาศอยู่กว่าร้อยจุดนะฮะที่เจาะลงเข้าไปในถ้ำ
คาดว่าเป็นรูระบายอากาศเพื่อให้ทหารญี่ปุ่นเนี่ยที่อยู่ข้างใน
อ่าทีมหนึ่งก็เจาะโพรงเข้าไปอีกทีมหนึ่งอาจจะมาเจาะปล่องระบายอากาศที่อยู่ด้านบนนะครับ
ซึ่งลุงเกลี้ยงบอกว่าเชื่อยังไงลุงก็เชื่อ
ว่าเรื่องเมื่อห้าสิบปีก่อนที่ตาของลุงเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับตอนนั้นเนี่ย
ลุงบอกถามจริงเถอะ จะมีคนมาขุดถ้ำลึกขนาดนี้ไปทำไม
ทั้งด้านบนด้านล่างลุงเกลี้ยงบอกว่า
หากย้อนไปตอนเด็กนะครับคือมันก็อันตรายแหละที่ลุงเนี่ยขึ้นมาคนเดียว
แต่ปัจจุบันลุงเดินป่าบ่อยเดินจนแบบชำนาญสำรวจจนชำนาญนะครับ
แล้วก็ไม่มีอันตรายอะไรมากมายนะเวลาที่มา กว่าจะออกมาได้
โอ้โหโอ้โห ตอนลงเนี่ยลงได้ ตอนขึ้นเกือบขึ้นไม่ได้
ง่ายเลยนะ ไม่ได้ลุงเกลี้ยงนี่นาริส สงสัย ติดอยู่ในนั้น
ได้เป็นตำนานพร้อมกับทองของทหารญี่ปุ่นแน่
โอ้ยเห็นใจนาริสเลย โอ้โหเนี่ยฮะ แต่ก็อย่างที่ลุงเขาบอกอะ ค่ะ
คือตอนลุงมาเมื่อตอนเด็กห้าสิบปีก่อนนี้
ลุงตัวนิดเดียว แล้วมันไม่มีอะไรมาทับมาถมอะไรเยอะขนาดนี้
โหนี่ฮะ มีชาวบ้านที่เราเจอใช่ไหม ทีนี้ค่ะนางดวงดาวค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่นะคะก็เล่าถึงตำนานของภูเขาแห่งนี้ค่ะ
บอกว่าอุ้ยเนี่ยถ้าย้อนไปนะหลายปีก่อนเนี่ยครับ
นั่งอยู่หน้าบ้าน แล้วมองจากบ้านเห็นยอดเขาค่ะ
เห็นปราสาทสวยงามขนาดใหญ่เลยอยู่บนยอดเขา แล้วตอนดึกดึกนะคะ
ประมาณตีหนึ่งตีสองอยู่ดีก็ได้ยินเสียงเพลงเหมือนเพลงมโหรี
เลงเสียงดังมากเหมือนมีงานวัดงานใหญ่โตค่ะ
ก็เลยเชื่อว่าถ้ำนี้อาจจะมีทองคำอาจจะมีขุมทรัพย์มหาศาลอยู่ด้านใน
ดวงดาวบอกว่าเคยฝันนะคะว่าเคยมีวิญญาณมาเข้าฝัน
หีบทองหีบใหญ่มากเลยค่ะมามอบให้แต่จะต้องมีของมาเส้นไหว้
ตอนนั้นก็ไม่ได้เชื่อไงคะเลยไม่ได้ทำตาม
ก็เลยอยากรู้เหมือนกันว่าถ้ำนี้เนี่ยมีทองคำอยู่จริงหรือเปล่าค่ะ
มีประสาทอยู่ทั้งหัววัดพระบาทข้างบนนะบนยอดเลย
เคยเห็นประสาทแบบสวยงามมากเลย มากก็ว่า ชาวบ้านเขาเล่ากันว่ายังไง
เป็นประสาทแบบยังวังนั่นน่ะสวยจริงเลย
สองคนก็ลูกสาวที่อยู่ขายของติดเขื่อนแหละ

อืมดนตรีประมาณดึกดึกประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่ม
จะมีคล้ายยังก็เขาบวชนาค

งานลื่นตีคล้องตีอะไรอย่างนี้
อ่าเดี๋ยวมีความคืบหน้าในการสำรวจเนี่ย
คุณนฤทธิเพิ่มเติมให้ต่อนะฮะ ท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ